ข่าวแรกฮะอุบัติเหตุใหญ่เจอใหญ่ สิบแปดล้อใหญ่ไหมล่ะ ค่ะ
สิบแปดล้อใหญ่ทั้งคู่มากันคนละด้านมากันคนละฝั่ง
แต่มาจ๊ะกันที่กลางสี่แยกนี้ฮะ ค่ะ
ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ ทั้ง คู่ และที่สำคัญใหญ่ค่ะ กี่ล้อ ก็ไม่รู้ อืม
น้องๆทีมงานได้วงสีแดงไว้ให้นั่นคือคนในรถครับ
คนในรถตัวแม่ที่ ที่ที่หงายเงิบอยู่อะ เนี่ยคันนี้ ค่ะ อืม โอ้หลุดออกมา
หล่นลงมาจากห้องโดยสารครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหหวาดเสียวจริงจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกมิยาซาว่าหมู่หนึ่งตำบลบางหลวงโดด
อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเห็นกันไปแล้วใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เข้ามาดูฮะมาดูที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็พาคนเจ็บสามคนส่งโรงพยาบาลสภาพรถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกทรายมาเนี่ยฮะ
นี่ครับบรรทุกทรายมานะครับคือตัวแม่เนี่ยนี่ อืม
อย่างนี้เขาเรียกอะไรไม่ใช่ล้อชี้ฟ้าหน้าชี้ฟ้า นะฮะ
เงยขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปที่โรงพยาบาลบางบานครับไปติดตามความคืบหน้าคนเจ็บ
คนเจ็บคือนายเอกชัยปลื้มใจอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้เป็นคนนั่งข้างนะไม่ใช่คนขับนะ
คนนั่งข้างของไอ้รถที่หน้าชี้ฟ้าเมื่อกี้สาหัสเลย
ถูกนำตัวส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ
แต่คนขับรถเนี่ยเจ็บน้อยกว่านะมีบาดแผลถลอกเท่านั้น
ก็ยังอยู่โรงพยาบาลบางบานโรงพยาบาลเล็กได้ อืม
ด้านนายอดีศักดิ์คำเถินอายุยี่สิบเจ็ดปีครับคนนี้เป็นคนขับรถพ่วงคู่กรณี
เล่าบอกว่าเขาเนี่ยขับรถพ่วงสิบแปดล้อของเขาเป็นรถเปล่านะฮะ
มาจากเส้นทางบางบานผักไห่เขายืนยันว่าทางเขาเป็นทางเอกนะ
นะครับขับมาถึงสี่แยกมิยาซาวะจู่นะครับ
ก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกทรายคันนั้นชนอย่างจัง
เขาบอกว่าโอ้โหตัวเขาเนี่ยนะ หน้าอกเนี่ย
กระแทกกับคอนโซลรถครับเจ็บจุกไปเหมือนกัน
ลองฟังพี่เขาดู พอเห็นรถฝั่งนู้นผมก็เห็น
แต่ผมเห็นฝั่งนี้เขาจอดแล้วแล้วตรงนั้นมันมันควรจอดอะอ่า
ผมก็เลยมาเพราะยังไงฝั่งซ้ายเขาจอดแล้วเพราะเขามาทางตรง
ต้องเห็นรถฝั่งนู้นต้องจอดเหมือนกันอะ อ่าผมก็เลยมา
มาปุ๊บผมก็ไม่ทันแล้วตัวลูกผมผมก็พ้นแล้วอะ
หัวผมพ้นมาแล้วอะ พ้นเลนมาแล้วอะ นี่คุณผู้ชมส่งมานะฮะ
ส่งมาในอินบล็อกส่วนตัวผมเป็นคนพระนครศรีธุยาบอกว่าแยกนี้อันตรายมาก
นี่พี่เต้นดูเนี่ยฮะส่งมาให้ดูด้วย
แสดงว่าเป็นจุดที่มันอาจจะมีจุดบอดอะไรสักอย่าง
สัญญาณไฟหรือว่าไฟส่องสว่างหรือว่าทัศนวิสัยอะไรหรือเปล่าในการขับ
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับที่กรุณาส่งข้อความมานะครับ
แล้วก็มายืนยันว่าแยกนี้อันตรายจริงใครจะผ่านระวังหน่อยก็แล้วกัน
แต่ดิฉันก็ไม่เห็นสัญญาณไฟ วัดใจนะเนี่ย ไม่มีไม่มี
แล้วแยกใหญ่ด้วยฮะโอ้โหนี่มีมีเครื่องการันตีความขลังของแยกอยู่เห็นไหม
สารเพียงตา นะฮะเอายังไงใครจะผ่านแยกนี้ระวังหน่อยนะครับค่ะ
ไปดูอีกอุบัติเหตุหนึ่งครับเป็นรถบรรทุกน้ำเฉียวชนแล้วก็พลิกคว่ำนะครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเกือบตายอะลองดูลองดู ดูนะครับคุณผู้ชมครับ
นู่นมาแล้วมาแล้วเบียดกันมาเบียดกันมาเบียดกันมาแล้วดูมอเตอร์ไซค์ดิ โอ้โห เส้น ยาแดงผ่า แปด อ่าใช่ใช่ ถ้าใครนึกคำเปรียบเปลยว่าเส้นยาแดงผ่าแปดไม่ออกดู โอ้ย เส้น ยาแดงผ่าแปดมันเป็น แบบนี้ นี่คือเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆ
มอเตอร์ไซคันนี้ครับ นี่แหละ ฮะ นาทีชีวิตผ่าแปดจริงๆ โอ้โ ฮ
นี่ครับรถบรรทุกน้ำสีขาวนะครับเขาขับตรงมาดีปรากฏว่าไปเกี่ยวกับรถเก๋งสีขาวเหมือนกันเห็นไหม
ตรงนั้นแล้วคราวนี้เสียหลักพุ่งมาฮะพุ่งมาแล้วครับมอเตอร์ไซค์กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยพอดีนี่
นี่รถบรรทุกน้ำนะฮะ แล้วนี่มุมนี้มุมนี้เรามองจากมุมด้านนี้บ้างนั่นแหละครับ
โอ้โหมอเตอร์ไซค์เกือบเอาชีวิตมาทิ้งฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นะครับ
ห้าแยกฉลองมุ่งหน้าหาดราวัยนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตยังไงขับรถก็
จะบอกว่า ให้ระวังรถคันอื่นบางทีมันก็มาหาเราโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคุณวรพร
ใช่ค่ะ ความพร้อมในหลาย ๆ ส่วนนะคะก็จะ ทำให้ปลอดภัยแต่เนี่ยค่ะ โอ้โห ฮะ
บางทีไม่ใช่ที่เราอย่างเดียวบนท้องถนนนะคะ